พาไปดูเรื่องขโมยขโจนกันหน่อยละกันนะคะ
เรื่องแรกที่พาไปดูเนี่ยสาวเกาหลีเข้ามาเที่ยวที่บ้านเรา
ปรากฏว่ามีสองโจรขี่มอเตอร์ไซค์มาเข้ามาถึงในบ้านเลย
แล้วก็ไปฉกกระเป๋าของสาวเกาหลีรีบขี่หนีหายไปนะคะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
สองคนนี้เข้ามาขี่มอเตอร์ไซค์มา
น่าจะเป็นการขี่มาตระเวนดูรัดราวก่อน

ใช่พอเห็นบ้านไหนไม่ได้ล็อกกุญแจก็เข้าไปก่อเหตุ

อยู่ที่ซอยศรีสุนทร
ถนนนิตโยเขตเทศบาลนครอุดรธานี
หลังจากขี่ผ่านเสร็จแล้วเนี่ยนะเข้าไปขโมยเงิน
เป็นกระเป๋าเงินของนางสาวซูยอนฮาชาวเกาหลีใต้
เงินสดไป แปดพัน บาทนะคะแล้วก็มีเอกสารสำคัญต่าง
แล้วมันไม่ได้เอาเงินไปอย่างเดียวนะมันทิ้งหลักฐานเอาไว้
เป็นรองเท้าแตะสีเหลืองค่ะทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า
ผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเธอเนี่ย
มาเที่ยวบ้านเพื่อนคนไทยมาได้แค่สองวันเอง
นี่เป็นรองเท้าสีเหลืองที่เจ้าโจรมันทิ้งไว้นะคะ
เธอบอกว่าพอเธอมาบ้านเพื่อนคนไทยอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
ส่วนเพื่อนคนไทยก็ไปทำธุระข้างนอก
ตัวเธอเข้าไปนั่งข้างในบ้านแล้วก็ปลอกมะนาวปอกเปลือกมะนาวอยู่ในครัว
ได้ยินเสียงเหมือนคนเข้ามาในบ้านตอนนั้นยังคิดอยู่เลยว่า
เพื่อนคงกลับมาแล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนเดินออกไป
เธอก็แปลกใจเอ๊ะทำไมเพื่อนเข้ามาไม่ส่งเสียง
ลุกออกไปดูเห็นคนร้ายกำลังสะพายกระเป๋าของเธอ
ซึ่งกระเป๋าของเธอวางเอาไว้ในห้องรับแขก
คนร้ายเนี่ยนะมันรีบขึ้นไปซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อน

หลังจากนั้นก็พาหนีกันไปต่อหน้าต่อตาเลย
ตำรวจบอกว่าคนร้ายคงขี่รถตระเวนดูบ้านที่ไม่ได้ล็อกกุญแจนะคะ แล้วก็ไปก่อเหตุ ตอนนี้มีหลักฐาน

ทีนี้พาไปดูอีกที่หนึ่งค่ะที่อ่างทอง

เป็นจังหวะที่คนร้ายในวงกลมสีแดงอายุสักไม่เกินสี่สิบปี
ขี่รถมาไม่ทราบหมายเลขทะเบียนไปจอดหน้าร้านฟักทอง
ของนายวาสุเทพศรีคำแหงอยู่ที่ตลาดเกษตรสุวพันธ์
ที่ตำบลตลาดหลวง อำเภอเมืองอ่างทอง
หลังจากนั้นค่ะดูสิคะเขาเดินอ้อมไปไปหยิบพระพุทธรูป
ที่ตั้งอยู่บนหิ้งพระ พอหยิบพระพุทธรูปนี่นี่
จังหวะนี้อีกมุมหนึ่งเห็นไหมเอื้อมมือหยิบเลย
หยิบเสร็จปั๊บอ้าวเดินกลับไปไปที่รถแล้วก็ขี่หลบหนี
กล้องวงจรปิดของที่ร้านเนี่ยมันเห็นทุกมุมเลยจริงค่ะ
นี่อันนี้ขี่ไปแล้วซึ่งทางผู้เสียหายก็เอาคลิปนี้
ทุกมุมเลยนะคะไปแจ้งความที่สพเมืองอ่างทอง
ตำรวจคิดว่าคนร้ายคงจะเป็นคนในพื้นที่ก็เดี๋ยวเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ